เรื่องของการไปขอโชคลาภจากรูพญาบึ้ง
เราเล่ากันแล้วหลายที่หลายครั้งหลายครั้ง

บางคนบอกเดี๋ยวบึ้งมันน้อยใจนะ
ได้รูใหม่แล้วลืมรูเก่า

โอ้โหดี

ได้รูใหม่ไม่เป็นไรรูเก่าเราก็เก็บเอาไว้
เพราะว่าเราเคยไปดูที่รูนี้แล้ว
เราเก็บเอาไว้หมดทุกรู เดี๋ยวรูเก่าทนไม่ไหว
เดี๋ยวมันก็ไปเอง

ใช่ โอ้โหคุณคิดถึงรูอะไร
ที่นี่ฮะวัดโบดราชศรัทธาตะบนบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
บรรดาผู้ที่มีความเชี่ยวชาญการขอโชคลาภจากพญาบึ้งเขาก็มาเนี่ย
นี่การจุดทูบเนี่ยต้องให้ครบนะ
หลายดอกหลายทูบอยู่เหมือนกัน

แล้วก็ยังไงอัดเข้าไปดิ
ไอ้สลากที่เขียนเอาไว้น่ะ ศูนย์ถึงเก้า สามชุดสามเซต

คือถ้าจบที่สามต่อศูนย์เซตมันจบ
แต่ถ้าเกิดว่ามีสามหนึ่งอะไรอย่างนี้มันก็จะต้องซัดกันต่อถึงเซตห้า
วอลเลย์บอลหรือเปล่าคะน่ะ
คนละอย่างแล้วค่ะ อ้าว
คุณผู้ชมเขาบอกว่าใส่ลงไปแล้วเนี่ย

บึ้งเลยบึ้งทำงานดี
ทีบออกมาแล้วชุดแรกจำนวน๒ใบ๒สลาก

นี่ออกมาแล้วชุดหนึ่ง

และครั้งที่สองอันนี้รวบยอดให้เลย

มันแล้วแต่การวางนะแล้วแต่การแบบว่าวางตรงนั้นตรงนี้อะไรยังไง
จะไปทำการไขว้จะไปทำการวางซ้ายวางขวาแล้วแต่คุณผู้ชม
สลับหน้าลงหลังอะไรก็ว่ากันไป
มันไม่มีสูตรเฉพาะที่ตายตัว
มันแล้วแต่เรื่องของการพูดคุยเจรจาต่อรอง
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเราจะเดินหน้าประเทศนี้ยังไง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมันไม่ถึงขั้นนั้นเอาแค่ว่าเลือกก็พอ

มันจะคอยไปทางดูรายการเรามันไม่ได้มีอะไรต้องเครียด
งงนิดหน่อย
ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ